หนึ่งครับที่วัดสมานรัตนารามที่นั่นเขาก็ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ที่วัดนี้นะคะมีสิ่งที่เป็นที่สุดที่หลายคนรู้จัก
และมีสิ่งที่เป็นที่สุดที่น้อยคนนักจะรู้จักค่ะ
ตามหมอไก่มาเลยนะคะมาเลยค่ะ
โอ้โห และนี่นะคะก็คือพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
เนื้อองค์ของท่านนะคะจะเป็นสีชมพูทั้งองค์เลยค่ะ
มีความสูงถึงสิบหกเมตรแล้วก็มีความกว้างอยู่ที่สิบสี่เมตรนะคะ
ด้านซ้ายมือของหมอไก่นี้ค่ะจะมีพระพิคเนตนะคะทั้งหมดสามสิบสองปางค่ะ
ให้เราได้ทำการกราบไหว้ขอพรกันนะคะ
นี่นะคะก็คือเป็นพระพิคเนธนะคะทั้งหมดสามสิบสองปางค่ะ
ซึ่งพระพิคเนธนะคะถือว่าเป็นมหาเทพแห่งความรู้แล้วก็ความสำเร็จทางด้านการงาน
การเรียนการศึกษา การเงิน ความรัก ปัดเป่าอุปสรรคและแก้ไขปัญหาต่างๆค่ะ
คุณผู้ชมแปลกใจไหมคะว่าทำไมคนที่เขามาขอพรที่นี่อะค่ะ
เขาถึงต้องมีการมากระซิบที่ข้างหูหนูตัวนี้นะคะ
เพราะว่าอย่างนี้ค่ะเขามีความเชื่อกันนะคะว่าเวลาที่เราค่ะขอพรนะคะ
แล้วเรามากระซิบที่ข้างหูหนูมุสิกะตัวนี้ค่ะ ก็จะทำให้เรานะคะ สมหวังในคำอธิษฐานนั่นเองค่ะ
ในทางความเชื่อนะคะเขาเชื่อว่าหนูมุสิกะค่ะเป็นบริวารขององค์พระพิคเนธนะคะ
แล้วหนูมุสิกะค่ะก็จะช่วยนะคะนำคำอธิษฐานของเราค่ะ
ไปย้ำเตือนกับองค์พระพิคเนตเพื่อให้องค์พระพิคเนตนะคะประทานพรให้กับเรานั่นเองค่ะ
วันนี้มาแก้บนครับเนื่องจากขอพรขอทั้งโชคลาภครับ
ค่อนข้างจะสำเร็จทุกประการที่ขอท่านนะครับผม
มาบ่อยค่ะ เมื่อกี้ไปแก้บนมาค่ะ บนเรื่องเข้ามหาวิทยาลัยได้ค่ะ
ซึ่งที่วัดสมานรัตนารามแห่งนี้นะคะยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นอีกมากมาย
ให้เราได้กราบไหว้ขอพรกันค่ะเดี๋ยวตามหมอไก่มาขอพรกันเลยนะคะ

ซึ่งการล่อใต้องค์พญานาคแบบนี้นะคะเขามีความเชื่อกันค่ะว่า
จะทำให้อุปสรรคปัญหาคลี่คลายเป็นการสะเดาะเคราะห์ปรับดวงชะตาให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ
และคุณผู้ชมคะด้านหน้าหมอไก่นี้นะคะก็คือองค์ท่านเท้ามหาพรหมค่ะ
ซึ่งในทางความเชื่อนะคะเขาเชื่อกันว่าท่านเท้ามหาพรมค่ะ
เป็นผู้สร้างโลกนะคะเพราะฉะนั้นค่ะไม่ว่าคุณผู้ชมนะคะ
จะขอพรในเรื่องไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพเนี่ย
ก็สามารถมาขอพรกับองค์ท่านเท้ามหาพรมนี้ได้เลยนะคะ
และถ้าคุณผู้ชมนะคะมาที่วัดนี้ค่ะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
กับการขอพรกับองค์เจ้าแม่กวนอิมปางประธานบุตรองค์ใหญ่ด้านหลังหมอไก่นี้นะคะ
เพราะว่าเขามีความเชื่อกันค่ะว่าถ้าใครนะคะที่มาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารนะคะ
หรือว่าขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภก็จะได้สมอย่างใจปรารถนาค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่เราจะต้องไปไหว้ขอพรกันนะคะ
เดี๋ยวตามหมอไก่มาเลยค่ะ
เชื่อค่ะเชื่อเชื่อว่าถ้าเรามาขออะไรแล้วเราตั้งใจอะไรแล้วเนี่ยท่านให้
มีคนเขาสำเร็จแล้วเขาขอแล้วเขาได้โชคลาภไป
พี่ก็มีความเชื่อที่จะต้องตามมาก็เลยมาขอโชคลาภกับท่าน
สำหรับด้านหลังหมอไก่นี้นะคะก็คือจระเข้โหราเทพารักษ์ค่ะ
ซึ่งจราเข้โหราเทพาลักษ์ตัวนี้นะคะ
มีประวัติที่มายังไงเดี๋ยวต้องถามจากพี่ต่อค่ะ
พี่ต่อคะไม่ทราบว่าประวัติที่มาค่ะ

ชาวบ้านที่เขาหาปลาเขาพบเห็นท่านโหลาอยู่ที่รุ่มน้ำบางประกง
ชาวบ้านที่เขารู้ข่าวเขาเลยตามหาตามหาแล้วเจอตัว
แล้วก็เขาก็ใช้ปืนยิงยิงยิงท่านโหราถึงกับเสียชีวิต
เขาก็แร่เนื้อของท่านโหลามากิน
บัติเหตุขับมอเตอร์ไซค์ชนราวสะพานครับเสียชีวิตครับผม มีคนมาขอโชค

ตอนอยู่ที่วัดปุ๊บหลวงพ่อก็เลยอธิษฐานจิตว่า
ขอให้ท่านโหราเปลี่ยนจากความดุร้ายเป็นความโชคดี
แล้วก็มีญาติโยมมาเที่ยวมาทำบุญ

ล่าสุดแล้วก็มีคนได้โชคได้ลาบ
เห็นไหมทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวเหนือธรรมชาติ
ยากที่จะหาคำตอบในทางวิทยาศาสตร์
แต่ว่าก็เป็นความเชื่อที่นำมาฝากกันค่ะ